จากคนสวยอย่างใหม่ดาวิกาคุณผู้ชมค่ะ
พาไปดูต่อกับความสวยออร่า
ความสวยความหล่อของทายาทคนบันเทิงกันบ้างดีกว่า
เห็นตอนแรกนะคิดว่าสวยได้แม่
แต่ที่แท้สวยนู้นได้ยายคุณผู้ชมค่ะ
สำเนาถูกต้องแบบเป๊ะเลย
จะมีบ้านไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่ดาราสาวตัวน้อยท่านหนึ่งสำหรับน้องมายู
ที่คุณแม่เมย์เพิ่งจะตัดสายสดือด้วยมือตัวเอง
ในการดันลูกสาวเข้าสู่วงการแสดงละคร
ที่เจ้าตัวเป็นผู้สร้างไปหมาดค่ะ
ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตเป็นสาวยิ่งสวยเหลือเกิน
สงสัยอีกไม่นานคุณพ่อหนุ่มกัญชัย
คงต้องไว้หนวดซะแล้วละมั้ง
ตอนแรกก็คิดว่าสาวน้อยสวยได้คุณแม่เมมา

พอแม่เมย์โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคุณแม่ของตัวเองเท่านั้นแหละ
ทำเอาชาวเน็ตร้องอ๋อ
เพราะรู้เลยว่าน้องมายูสวยได้ใคร
แหมก็สวยได้คุณยายติ๋มนี่เองล่ะค่ะ
นี่ถ้าไม่บอกว่าปัจจุบันคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
จะไม่เชื่อเลยนะคะเนี่ย
เพราะความสวยออร่ายังสว่างวาบอยู่เลย

ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปาก ผิวพันธุ์ความขาว
เหมือนกันแบบเป๊ะ

เครื่องหน้าความสวยแบบไทยชัดเจน
ต้องบอกว่าตอนแรกหลายคนต่างพูดว่า
สวยได้คุณแม่แอฟทักษะออนมาไม่ผิดเลย
ที่มีคุณยายสาร่วมเฟรมเข้าไปด้วย
รู้เลยว่าสวยมาตั้งแต่รุ่นยายนี่เอง
โอ้โห เบ้าหน้าเดียวกันไม่มีผิด
การันตีเลยว่าสาวบ้านนี้สวยทุกเจนจริงค่ะ
และไม่ได้ส่งต่อแค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ
ความเป็นกุลสตรีความเรียบร้อย

ถึงแม้ว่าบางครั้งสาวน้อยปีใหม่

ก็จะเป็นสาวหวานเรียบร้อยไปในบัตรดนค่ะ

สำหรับบ้านของคุณแม่หมิวและลิตา
ที่หลักฐานความหล่อมันฟ้องอยู่บนใบหน้า

ใจฟ้าสั่นไปหมดแล้วค่ะลูก
งานดีเวอร์วังอลังการมาก

สาวยิ่งอยากจะส่งใบสมัครมาเป็นลูกสะพ้ายแม่หมิวกันแบบเพียบ
บอกแล้วว่าความหล่อนี้ไม่ได้มาจากคุณแม่หมิว
นักแสดงอาวุโสวัยเจ็ดสิบเก้าปี
แม้ปัจจุบันคุณยายแมวจะอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว

มีผลงานละครให้แฟนได้ดูพอให้หายคิดถึงค่ะ
สำหรับบ้านนี้ลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่คุณยายคุณแม่
งานนี้แฟนคลับหลายคนเลยอยากเห็นฝีมือทางการแสดงของสองหนุ่มเขาบ้าง
ไม่แน่นะคะแฟนคลับอาจจะสมหวังก็ได้
เพราะเมื่อเร็วนี้เราได้เห็นน้องอีตัน
ไปยืนโพสต์ท่าถ่ายรูปอยู่กับเหล่านางแบบนายแบบมืออาชีพ